คุณผู้ชมฮะมีคนหนึ่งเขาไปเที่ยว
เรื่องนี้เป็นเรื่องฮือฮาในโลกโซเชียล จริงป่ะครับ

เพราะไปเที่ยวแต่ว่าถูกเพื่อนทิ้งเพื่อนเท
ก็เลยเอาบัตรประชาชนของเพื่อนไปเที่ยวด้วยกันแทน

เอาเพื่อนไปโดยบัตรประชาชน

ผู้หญิงคนนี้เขาใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าอิ่มเอม
ก็โพสต์ภาพถ่ายต่างเนี่ยนะครับ
ที่มีบัตรประชาชนของคนคนหนึ่ง
ไปถ่ายอยู่ในสถานที่ต่าง
อย่างนี้หลายคนก็งง

นี่ยังไงนี่หมายถึงอะไร
บัตรประชาชนอยู่กับเมนูอาหาร

บัตรประชาชนอยู่กับที่พักของโรงแรม

คนก็สงสัยงงงวยกันไปตามกัน

คนในบัตรประชาชนเนี่ยเขา
เป็นอะไรหรือเปล่า เออใช่นะครับ
เอางี้ตรงเขาตายแล้ว ยังอยู่ไหม

เรื่องนี้กลายเป็นข้อสงสัยทีมข่าวของเรา
ก็เลยไปเจอไปเจอคนที่โพสต์เรื่องราวในโลกโซเชียล

เพราะก่อนหน้านี้อิ่มเอมโพสต์ภาพต่าง

การเดินทางแบ็คแพคคนเดียวครั้งแรกของคนโง่
ที่โดนทิ้งไว้กลางทางกับบัตรประชาชนของเพื่อน
หนูแค่อยากให้เพื่อนมาด้วยกันค่ะ
ปลเพื่อนในรูปยังไม่ตายนะคะ

นักศึกษาปีสี่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นคนนี้
เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาก็นัดโบ๊ทนะนะ

บอกว่าโบ๊ทโบ๊ทเดี๋ยวเราไปเที่ยวพัทยาด้วยกันนะ

ก็เลยตัดสินใจจองทั้งรถทัวร์และก็จองที่พักเป็นชื่อของโบ๊ททั้งหมด
แต่พอถึงเวลาเดินทางปรากฏว่าโบ๊ทไม่สามารถไปได้แล้ว

เลยให้เธอถือบัตรประชาชนไป
เพื่อเป็นการยืนยันการจองตัวต่าง
ไม่ว่าจะเป็นตัวที่พักตัวโดยสาร

เอมเธอเอาไปนะเธอเอาบัตรฉันไปยืนยันตัว
แต่อิ่มเอมเกิดไอเดียสนุกขึ้นมา
เพราะตั้งใจจะพาเพื่อนไปเที่ยวทะเลด้วยกัน

ทำยังไงดีอยากให้โบ๊ทได้ไปด้วย

เลยเอาบัตรประชาชนโบ๊ทนี่แหละ
ไปถ่ายอยู่กับสถานที่ท่องเที่ยวต่างมากมาย

ชาวโลกโซเชียลก็เลยถึงบางอ้ออ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะฮะ
เอาฟังเสียงของน้องอิ่มเอมเขาหน่อยฮะ

ตอนแรกหนูลงแค่ในอินสตาแกรมส่วนตัวของหนูแล้วก็แบบส่งให้เพื่อนดูในกลุ่ม
แต่ทีนี้พอถึงขอนแก่นปุ๊บหนูก็เลยแบบเฮ้ยมันก็ตลกดีหนูก็อัพลงเฉย
ตอนแรกไม่ได้เปิดเป็นสาธารณะด้วยนะคะ แต่คือแบบมีเพื่อนเขาแบบเฮ้ยอยากแชร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูก็เลยแบบเออเดี๋ยวเปิดให้ก็คือหนูก็นอนหนูมาถึงเที่ยงคืนหนูก็นอน
ตื่นเช้ามาก็แบบเป็นรอยแล้วหนูก็ตกใจเหมือนกันค่ะ
แล้วได้คุยกับกับโบ๊ทไหมว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันออกไปโบ๊ทเขา โบ๊ทเขาว่าไง คุย
ก็ตลกค่ะโบ๊ทก็ขำแต่โบ๊ทก็ดีใจนะที่แบบว่าเฮ้ยแบบเราก็ยังนึกถึงเขาเอาเขาไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็แบบตอนแรกเพื่อนก็กลัวเหมือนกันค่ะว่าหนูจะโกรธที่แบบทิ้งให้ไปคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
แต่หนูก็ไม่ได้อะไร
นั่นแหละก็เป็นเรื่องราวเล็กที่เธอคิดว่าสนุกนะ
แต่กลับกลายเป็นว่าโอ้โหกลายเป็นไวรัลเลยนะ
เป็นเรื่องจนได้นี่ครับกระแสนะฮะโซเชียลนะฮะ นะครับ